พูดถึงเรื่องของบัตรกันก่อนแล้วกันนะครับ กระแสไม่ค่อยคึกคักอย่าง ที่คุณวิรวิทย์ไปดูมา เพราะว่า สอง ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเจอกันในเกมอาเซียนคัพค่ะอืม
ไปที่บูกิจจาริวโอ้โหคนเรือน แสนอะ ข้างนอกยังยังเข้าไม่ได้ อีก อ่าแต่ ว่าณ วันนี้ เป็นยังไง แน่น เต็มสนามมาว่าง่าย ๆถูกต้องค่ะ แต่ ว่าครั้งนี้ บัตรยังจำหน่ายไม่หมดเลยนะคะคือสำหรับบัตรของแฟนบอลกองเชียร์มาเลเซียยังจำหน่ายไม่หมดแต่ของไทยเนี่ยหมดแล้วนะ ของไทยอะโควต้าได้มา สามพัน ใบนะครับก็ได้รับแจ้งว่าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็คงต้องมาดูกันอีกว่า
สุดท้ายพรุ่งนี้เนี่ยแฟนที่มาเลเนี่ยเขาจะให้การตอบรับกับเกมนี้มากน้อยแค่ไหน
จริงมาเลถ้าชนะไทยยังกลับมาได้นะ คืออาจจะเหนื่อยหน่อย ถูกต้อง
แต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าเสมอไทยเนี่ยก็แทบจะจบแหละ
คืออันนี้ที่ทีมข่าวคุณข้าวเขาไปตรวจเช็คเนี่ยก็คือตรวจเช็คในเว็บไซต์ออนไลน์ที่ขายบัตร
ก็คือยังสามารถจองตัวเข้าชมซื้อตัวเข้าชมเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ได้อยู่
ก็สองช่องทางนะครับทั้งออนไลน์ด้วยแล้วก็หน้าสนามด้วยนะครับ
ส่วนบาทของทีมไทยก็แจ้งให้ทราบไปแล้ว สามพัน ใบสมาคมยืนยันมานะครับว่ารับโควต้ามาก็ขายหมดเรียบร้อย
กลับมาที่เรื่องของความพร้อมกันสำหรับไทยแล้วก็มาเลเซียนะครับเรามีบรรยากาศสดเลย
ซึ่งล่าสุดตอนนี้อยู่ที่สนามบูกิจจาริวครับ
ใช่ครับเวลาที่นู่นนะครับเป็นยังไงบ้างครับ

ครับ สวัสดีครับ พี่เจแล้วก็พี่พิชชี่นะครับ
ที่อยู่ทางประเทศไทยครับแล้วก็แฟนๆทุกท่านด้วยครับ ครับ
เอาล่าสุดก่อนแล้วกันนะครับเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่บูกิจจาริวณขนาดนี้
สำหรับการเตรียมความพร้อมของทีมไทยก่อนจะลงซ้อมครับ
ครับตอนนี้ผมมาอยู่ในสนามเลยนะครับ
แล้วนะครับซึ่งก็เหลือเวลาอีกนิดเดียวครับ
ตอนนี้นักเตะทีมชาติไทยมาถึงสนามแล้วครับ
หลายๆคนพูดถึงสนามบูกิจจาริวก็ต้องพูดถึงเรื่องของสภาพสนามนะครับ
ครับ ที่โอเคมากี่ครั้งเราก็ไม่เคยที่จะชนะกลับไป
นั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของพื้นย่าด้วยนะครับ
ที่เป็นพื้นหญ้าใบใหญ่แต่ว่าวันนี้เนี่ย
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่บุกิจจาริวเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องนะ

ทางเจ้าถิ่นก็ได้มีการตัดย่าบางส่วนนะครับ
เพื่อที่จะให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยได้ฝึกซ้อมกันได้สะดวกนะครับ

หญ้าใบใหญ่อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการฝึกซ้อมบ้างเหมือนกันนะครับในวันนี้
คือเขาตัดย่าให้เตียนขึ้นแต่ว่าเรื่องของความสูงความสูงของย่า
คือก่อนหน้านี้นักฟุตบอลไทยบอกว่าย่านอกจากใบใหญ่แล้วเนี่ย
คือมันค่อนข้างจะหนาแล้วก็แน่นแล้วก็ย่าสูงเวลาจ่ายบอลเนี่ยคือมันกะน้ำหนักไม่ค่อยถูก
เรื่องนี้เนี่ยมีความมีความชัดเจนในเรื่องของการแก้ไขที่นิชิโนพยายามจะบอกนักเตะไงบ้างครับ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องของสภาพของหญ้าสนามนะครับโค้ชนิชิโนะได้เน้นย้ำอยู่แล้วครับว่า
ให้นักเตะพยายามเล่นให้เหมือนกับเล่นในพื้นผิวที่ใกล้เคียงกับที่เคยเล่นมานะครับ
ไม่ต้องไปสนใจว่าพื้นย่าสนามจะเป็นอย่างไร
เพราะว่ามันจะสร้างความกังวลให้กับนักฟุตบอลเปล่า

นะครับใน การฝึกซ้อมครั้งนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า ค่ะ
การมาเล่นบนสนามย่าที่เป็นย่าใบใหญ่เนี่ยมันต้องใช้พละกำลังมากขึ้น
ในเรื่องของการออกบอลเพราะว่าสปีดบอลเนี่ยมันจะช้ากว่าปกติ
ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องออกบอลด้วยสปีดเท่าเดิมเนี่ย
มันจะต้องใช้แรงที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นสิ่งที่
โค้ชนิชิโนเนี่ยอาจจะให้กำชับนักเตะอยู่พอสมควร
ให้ทำตรงนี้ให้พยายามที่จะ รักษาสภาพร่างกายให้เต็มที่

แล้วในงานแถลงข่าวโค้ชนิชิโนได้มีพูดอะไรเกี่ยวกับเกมวันพรุ่งนี้

ครับจริงๆวันนี้เนี่ยโค้ชนิชิโนะค่อนข้างที่จะพูดถึงเรื่องเกม
ในวันพรุ่งนี้ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าเน้นย้ำว่าจะพยายามเล่นไปตามเกม
แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องของเสียงเชียร์แฟนฟุตบอลที่จะเข้ามา
อาจจะเข้ามาเยอะหรือเข้ามาน้อยไม่ได้สนใจนะครับ แต่ก็จะพยายามเต็มที่ ครับ
แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่โค้ชนิชิโนะพูดถึงเพราะว่ามีผู้สื่อข่าวถาม
ก็คือประเด็นเรื่องของเมื่อวานนี้มีนักข่าวของมาเลเซียสำนักหนึ่งนะครับ
แอบส่องการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยครับ ประเด็นนี้โค้ชนิชิโนะย้ำชัดเจนเลยนะครับ
ว่าอยากเห็นเกมที่แฟร์กว่านี้นะครับแล้วก็อยากเห็นการสู้กันในสนาม
ไม่ได้อยากจะเห็นอะไรแบบนี้ในการมาเยือนเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโค้ชนิชิโนเองเนี่ยก็บอกว่า
อยากจะให้ระบบการรักษาความปลอดภัยดีกว่านี้
ไม่ใช่เฉพาะแค่การแข่งขันนัดนี้แต่ว่าอยากจะให้ดีขึ้นในการแข่งขันทุกนัดเลยครับ
แล้วทางมาเลเซียมีพูดว่ายังไงบ้างไหมคะทางโค้ชของมาเลเซีย
ทางโค้ชของมาเลเซียเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้นะครับ
ก็คาดว่าจะมีคือทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยได้มีการทำหนังสือ
ไปยังสมาคมฟุตบอลมาเลเซียเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย
ก็ได้ทำหนังสือต่อไปอีกทีหนึ่งยัง สำนักข่าวสำนักนั้นนะครับ
เพื่อที่ให้รับทราบว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควร
และสำนักนั้นเนี่ยก็ได้รับหนังสือแจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะ ได้รับการตักเตือนก็คงจะไม่มีการละเมิดกฎกันอีกนะครับหลังจากนี้
สุดท้ายทิ้งท้ายหน่อยอากาศเป็นยังไงบ้างครับที่นู่น
ดูข่าวพยากรของที่มาเลเซียไหมครับจะมีฝนตกหรือเปล่า
ถ้าพยากรอากาศตอนในวันนี้เนี่ยตอนนี้ไม่มีฝนตกนะครับ
เขาบอกว่าจะมีฝนตก มีโอกาสประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับซึ่ง
เราจะแข่ง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที แต่ว่า ยี่สิบนาฬิกาเนี่ยมีโอกาสที่ฝนตกประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ถ้าฝนตกขึ้นมาก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแผนที่ต้องปรับกันพอสมควรเลยครับ อะ ยังไงก็อืมค่ะ
เอาใจช่วยนะครับขอบคุณคุณวิรวิทย์มากครับ

ถ้าฝนตกขึ้นมาจริงเจอสนามย่าที่ไม่คุ้นชินด้วย

แต่ผมเชื่อว่าทีมงานน่าจะมีการพูดคุยอยู่บ้างแล้วนะครับ
ยังไงก็ขอให้เราเอาสามแต้มกลับมา

พรุ่งนี้หนึ่งด่านที่ต้องผ่านไปให้ได้คือเจอกับมาเลเซีย

สัญญาณทางหน้าจอไทยรัฐเวลาทุ่มสิบนาที
ครึ่งชั่วโมงเราจะวิเคราะห์เกมกันเต็มเลยนะครับ

ก็รับชมได้นะครับทางไทยรัฐทีวีครับทุ่มสิบนาทีย้ำอีกครั้ง

อีกหนึ่งเกมหลังจากชมเกมกับมาเลเซียไปแล้ว
อีกเกมนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน จะบุกไปเยือนเวียดนามที่มีดิ่งสเตเดียมนะคะ วันอังคารหน้า สิบเก้า
ก็จะมีการวิเคราะห์ก่อนเกม สามสิบ นาทีเช่นเดียวกัน
เกมการแข่งขันเนี่ยจะคิกออฟเวลาสองทุ่ม
ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เข้าสัญญาณตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ
และทั้งสองเกมนี้นอกจากจะชมผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้ว